มาดูกันเรื่องความสวยความงามกันหน่อย
ถ้าพูดถึงคำว่าศัลยกรรมหลายคนอาจจะนึกถึงเกาหลี
อีกหนึ่งอย่างที่ต้องนึกเลยเธอคนนี้ค่ะ
หญิงแย้ทำไม่หยุดฉุดไม่อยู่แล้วจริง
ไม่รู้จะสวยไปถึงไหนหลายคนตั้งคำถามเหมือนกัน
เพราะว่าตอนนี้เธอก็สวยขึ้นสวยขึ้นทุกครั้งที่เจอเลยนะคะ
นี่เห็นปุ๊บอึ้งครึ่งกันจริงเลยค่ะเพราะว่าสวยปิ๊งขึ้น
รูปร่างเธอเนี่ยผอมเพลียวลงขาเล็กเรียวชวนตะลึงนะ
เจ้าตัวบอกว่าดูแลตัวเองเยอะขึ้นออกกำลังกายด้วยค่ะ
ส่วนขาที่ดูเรียวเล็กมากแน่นอนว่าไปเอาไขมันออกมาเรียบร้อยแล้ว
ส่วนใบหน้าที่เปลี่ยนทุกไตรมาสพี่หญิงแย้บอกว่าเจอกี่ทีหน้าฉันก็เปลี่ยน
ช่วงนี้เริ่มเห็นผลแล้วก็จะทำให้หน้าตึงดูเด็กลง
พูดมาเยอะขนาดนี้ใช่ว่าเจ้าตัวเขาจะยอมหยุดง่ายนะ
บอกว่าถ้ามีเวลาก็พร้อมจะแพ็คกระเป๋าไปขึ้นเขียงอีกแล้วล่ะค่ะ
ย้อนรูปกลับไปดูแบบรูปสมัยสองปีที่แล้วไม่เคยเหมือนเดิมเลย
ไม่ไม่ได้อดอาหารแต่ว่าแบบคือตั้งแต่ดูดไขมันขาดูดไขมันแขนอะ
มันกลายเป็นว่าไอ้ที่อ้วนขึ้นมันไม่ได้ไปอ้วนขึ้นที่ขาแขนนะ

หน้าก็จะแบบเลิกอยู่พักหนึ่ง
หน้าอย่างเงี้ยอยู่พักหนึ่งเออแล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มลงมาแล้ว
อยากดูดไขมันตรงช่วงเอวเนี่ยช่วง

ถ้าประเทศเปิดแล้วอาจจะไปเกาหลี แต่ว่าทุกครั้งที่เธอทำเธอก็ทำกับผู้ช่วย
ชาญนะคะแล้วก็เป็นแพทย์ที่มีแบบคุณภาพฝีมือดีๆทั้งนั้นเลยนะคะใครที่ดูแบบนี้อยากจะศัลยกรรมก็เช็คข้อมูลดีๆกันก่อนไปทำนะคะ ถูกต้องแล้วค่ะ